คนนึงเขาอยู่ดีถูกคนมาทำร้าย
สามคนเลยนะคะบุกมาทำร้ายถึงในบ้าน

นี่คือคลิปที่คนก่อเหตุสามคน
ใส่ผ้าคลุมหัวปิดบังใบหน้า
เข้ามาทำร้ายและทำลายข้าวของ
ภายในบ้านของหมอดูห่วงจุ้ยค่ะ

ขโมยโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะคะ
แล้วก็ขับรถเก๋งหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นสิบเก้ามิถุนายน
หลังเกิดเหตุหมอเหมียวเอาคลิปไปแจ้งความ
ที่สพดอนตูมค่ะแล้วก็บอกว่า
ตอนเกิดเหตุนั่งกินข้าวอยู่คนร้ายมากับสามคน
บุกเข้ามาเตะเสยคางแล้วก็ไปทำร้ายลูกศิษย์สองคน
จนบาดเจ็บแล้วก็หนีไป
หมอเหมียวบอกงงเลยไม่รู้จักเลยนะ
คนร้ายสามคนนี้ เราก็เลยส่งคุณบอมอภิวัต
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
อยู่ในตลาดแห่งหนึ่งที่อำเภอดอนตุมจังหวัดนครปฐม
พอไปถึงวันนี้คือบ้านปิดเงียบอยู่ค่ะ
หน้าบ้านก็จะมีรูปปั้นตั้งอยู่เยอะเลยนะคะ
รูปปั้นหลายอย่างนี่ลักษณะแบบนี้
ด้วยความที่ว่าที่บ้านของหมอเหมียวทำเป็นสำนัก
คล้ายกับรับดูดวงรับสะดอกเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ห้าโมงครึ่งเห็นรถเก๋งของผู้ก่อเหตุ
ขับเข้ามาในซอยนี่ค่ะ
ขับเข้ามาเพื่อที่จะไปก่อเหตุนั่นแหละ
ขับผ่านไปพอผ่านไปได้สักประมาณสองนาที
ก็จะเห็นรถเก๋งคันเดิมขับหลบหนีออกไปนะคะ
แปลว่าใช้เวลาก่อเหตุไม่นานแต่ทรัพย์สินเขาเสียหายเยอะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตัวหมอเหมียวผู้เสียหายอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครทุกวันพระจะใส่ชุดขาว
ลูกศิษย์เข้าออกบ้านหลังนี้เป็นประจำ
ลูกศิษย์บอกว่าก็จะมาดูดวงมาทำพิธีสะดอกเคราะห์มาดูเรื่องห่วงจุ้ยอะไรแบบนี้
ก็วันเกิดเหตุเห็นคนมาที่บ้านหลายคนนะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำรวจด้วยคือบ้านหมอเหมียวเองเนี่ยเขาก็โดนร้องเรียน
เรื่องของการตั้งหุ่นปั้นลุกล้ำที่สาธารณะ

มันก็จะมีหุ่นมีอะไรเนี่ยเกินพื้นที่บ้านออกมามาอยู่ริมทางใช่ไหมคะ

พอตอนมีเทศบาลมีตำรวจอะไรมาตรวจสอบตกเย็นปุ๊บคนร้ายมาก่อเหตุเลยสามคน
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวเนื่องอะไรกันหรือเปล่า
คือเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้นะคนที่ให้ข้อมูลไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร
ถามว่าเป็นเรื่องทวงเงินกู้ไหมอะไรไหม
ก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่หมอเหมียวแกก็ดูเป็นคนมีสตังค์
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุมีชายชะกันสามคนมาถามหานะ
มาถามหาบ้านหมอดูก็ไม่แน่ใจว่าชายสามคนนี้
ที่มาถามหาว่าบ้านหมอดูอยู่ตรงไหน
จะใช่ผู้ชายสามคนที่ไปก่อเหตุที่บ้านหมอเหมียวหรือเปล่า
เมื่อวันก่อนก่อนเลยนะมีสามคนมามาเดินมาถาม
เดินมาถามป้าจะมาหาหมอดู
เราก็ถามว่าหมอดูประเภทไหนล่ะเราก็ว่าอย่างนี้รู้จักไหม

เราก็บอกว่าถ้าบ้านหมอเหมียวอยู่บ้านหลังดำเนี่ย
เขาก็เดินไปกันแล้วก็ขับรถยนต์ไปจอดหน้าบ้าน
แล้วเขาก็หายเข้าไปกันสักพักนึง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหนเราก็ไม่ได้สนใจ
ก็คือเขามาเราก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่าเขามาคุยมาดูดวงอะไรกันปกติอย่างนี้

ไม่เคยที่นี่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยที่เนี่ย
คือเขาก็คนอัธยาศัยดีก็รู้จักกับคนทั่วไปในนี้

ที่มีผู้ชายสามคนมาถามหาว่าบ้านหมอดูอยู่ตรงไหน
แล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ชายชะกันสามคนไปก่อเหตุที่บ้านหมอเหมียว

นายกเทศมนตรีตำบลสามงามก็บอกว่าที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปบ้านหมอเหมียว
เพราะว่ามีการลุกล้ำพื้นที่สาธารณะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
ให้เจ้าหน้าที่ไปเจรจาเอารูปปั้นอะไรต่างที่หมอเหมียวแกวางเอาไว้หน้าบ้านให้เอาออกไป
เหมียวแกก็ยินยอมนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
หลังจากเจ้าหน้าที่ออกมากลายเป็นเกิดเรื่องมีผู้ชายสามคนบุกเข้าไปในบ้านหมอเหมียว
นายกเทศมนตรีตำบลสามงาบอกว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวข้องกับทางเทศบาลค่ะ
ทีนี้ก็ต้องให้ตำรวจมาดูว่าใครคือผู้ก่อเหตุ
ตำรวจสพดอนตูมเรียกคนที่รู้จักหมอเหมียวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นคนที่รู้จักหมอเหมียวบอกแค่ว่ารู้จักเฉยๆเคยไปหาเพราะมีอาการเจ็บหลังให้หมอเหมียวนวดรักษาอาการ
แต่สำหรับเรื่องที่ดูดวงแล้วมันแม่นเกินไปจนคนไม่พอใจแล้วมาทำร้าย
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าเพราะเธอเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ นอกเหนือจาก เราก็ไม่รู้เขาทำฮวงจุ้ยอะไร นะ แล้ว คุณป้าไปใน
ฐานะลูกค้าทำอะไรคะ ไปนวดเนาะ เหมือนนวดแผนไทยอะไรอย่างเงี้ยรักษาอาการ ไม่ได้ทำไปนวด ไปเคยไปนวด เหมือนกับปวดเมื่อยเงี้ยเคยไปให้เขานวดแล้วก็เลยเออรู้จักกันก็คุยกัน ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้นะคะว่าสาเหตุคืออะไรอะค่ะอยู่ระหว่างการสอบปากคำ